เป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ
การจากไปไม่มีวันกลับของนางแบบชื่อดังอย่างบันนี่เฟียครับ
ประสบอุบัติเหตุจากรถยนต์ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งล่าสุดนี้ทางญาตินั้นก็ได้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเทพลีลาแล้วครับ
บรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมศพนางสาวปุณณดาสิริชัยสกุลหรือบันนิเฟียนางแบบนิตยสารเพลย์บอยนะครับที่วัดเทพลีลาย่านรามคำแหง
มีเหล่าเพื่อนนางแบบและผู้ที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
หลังจากช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมานางสาวปุณดาขับรถยนต์พุ่งชนขอบทางบนทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์ขาออกและเสียชีวิต
หลังจากที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ สาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากการหลับใน
และช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติได้ติดต่อขอรับศพนางสาวปุณดาจากสถาบันนิติเวชวิทยา
ซึ่งแพทย์นั้นได้เปิดเผยผลการชนะสูตรพลิกศพว่าผู้ตายเสียชีวิต
เนื่องจากมีเลือดออกจากช่องเยื่อหุ้มหัวใจฉีกขาด
และอยู่ระหว่างรอผลการตรวจพิสูจน์แรงอัดจากการเกิดอุบัติเหตุ โดยห้องปฏิบัติการอีกครั้งนะครับ
ในขณะที่สังคมออนไลน์ก็มีการโพสต์ภาพข้อความไว้อาลัยบันนี่เฟียอย่างมากมาย
นะครับในทวิตเตอร์ก็มีการเขียนข้อความไว้อาลัยผ่านแฮชแท็ก
ถึงการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของทุกคนด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์
แล้วก็ระบุว่าขอให้เฟียนั้นพักผ่อนอย่างสงบสุข
ว่าเกิดขึ้นในช่วงที่นางสาวปุณดาเข้าสู่วัยเบนเจอร์เพศ
รวมทั้งก่อนหน้านี้นะครับเคยโพสต์ภาพและข้อความที่อาจจะเป็นลางร้ายด้วยภาพ
ดอกกุหลาบสีขาวและขึ้นข้อความแคปชั่นว่า
สวยดีแต่สีเหมือนดอกไม้จันทร์
อกจากนี้ยังพบว่าก่อนเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมง
นางสาวปุณดานั้นก็โพสต์คลิปลงในสังคมออนไลน์
เกี่ยวกับผลงานของเธอแล้วก็ถูกแชร์ออกเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีร่วมไว้อาลัยกับการจากไปในครั้งนี้ด้วย

ร่วมกันแสดงความไว้อาลัยอย่างในทวิตเตอร์เองนะครับ
เป็นการไว้อาลัยกับการจากไปของนางแบบชื่อดังคนนี้
อย่างไม่มีวันกลับแล้วก็มีข้อความต่างหลากหลายมากมายครับ
เป็นการขึ้นข้อความไว้อาลัยรวมทั้งในข้อความผ่านทวิตเตอร์ต่าง
หลายคนที่เป็นคนรู้จักคนสนิทนั้นก็ต่างขึ้นข้อความไว้อาลัย
บางคนบอกว่าเดินทางไปทำบุญที่วัด
แต่ไม่คิดว่าการไปวัดในครั้งนี้จะเป็นการทำบุญให้กับน้องสาวผู้เป็นที่รัก
และเธอนั้นกำลังกลายเป็นนางฟ้าขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ
นี่คือการรวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและความสูญเสียของคุณปันนี่เฟียนั่นเองครับ